ต่อเนื่องกันกับเรื่องนี้นะฮะทางด้านของตำรวจก็อยู่ระหว่างการไปสอบสวน
แล้วก็รวบรวมหลักฐานว่าผู้ต้องหาสี่คนเนี่ย
มีความเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งยันหว่างที่ว่าไปนี่แหละ
คือภาษาปกติคือแก๊งยันสว่างแต่ว่าวัยรุ่นเขาตั้งกันเป็นแก๊งยันหว่าง
ไปดูว่าสี่คนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้อย่างไรเพราะว่าแก๊งนี้เนี่ย
เป็นแก๊งอันตภัณฑ์ในพื้นที่ใช่ค่ะมักก่อเหตุอาทยากรรม
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นที่รู้จักกันย่านสายไหม
คนในพื้นที่รู้จักกันดีทั้งย่านสายไหมย่านลำลูกกา
ซึ่งเคยถูกตำรวจภูทรคูคศและตำรวจนครบานสายไหมเข้าไปตรวจค้น

พฤติการของเขาพบว่าวัยรุ่นแก๊งนี้มักตั้งตัวเป็นแก๊งอันตภัณฑ์
และมักไปก่อเหตุอาธิกรรมนะครับ
เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวในอดีศรทัพหีรันหรือว่าเบนท
หัวหน้าแก๊งยันหว่างและเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปีอีก เก้า คนครับ
พบอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนจำนวนมากที่สำคัญไปพบยาบ้าด้วย สองร้อย เมตรกัญชาอบแห้งอีก สิบสี่ ถุง
การจับกลุ่มครั้งนั้นนายอดีศรกับพวกถูกจับกลุ่มแจ้งข้อหาในข้อหามียาเสพติด
วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองและอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายครับ
ทั้งนี้สมาชิกแก๊งยันหว่างมักจะมีการโพสต์ภาพถือปืนโชว์ลงในสังคมโซเชียล
พร้อมอ้างว่าแก๊งยันวางเป็นเด็กของตำรวจด้วยแสดงอิทธิพลด้วยนะครับ
ต่อมาคือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจนครบานสายไหมก็นำหมายสารจังหวัดมีนบุรีเข้าไปตรวจค้นบ้านย่านลำลูกกา
พร้อมไปจับกลุ่มตัวนายอดีศรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครั้งนี้โดนไปฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังก่อเหตุกราดยิงคู่อริเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสองคน
เพื่อเอาคืนคู่อริที่ยิงน้องชายจนบาดเจ็บสาหัส
คดีนี้นายอดีศรให้การปฏิเสธและยื่นประกันตัวในชั้นศาลออกมาเพื่อสู้คดีครับ
ขณะที่เมื่อวานในเหตุการณ์กลุ่มผู้ต้องหาไปรุมทำร้ายตำรวจ
และตามไปอารวาสบนโรงพักจนเกิดการประทะกันกับพลเมืองดี
ก็ส่งผลให้นายโสพลโกศิลป์หนึ่งในผู้ต้องหานั้นบาดเจ็บ
นายอดีศรคนนี้แหละครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแสดงตัวเป็นพลเมืองดี
ห้ามปรามสมาชิกของแก๊งและให้ความร่วมมือกับตำรวจจนถูกกันตัวไว้เป็นพยาน
มีรายงานจากชุดสืบสวนว่าระหว่างที่เกิดเหตุชุลมุนบนโรงพัก
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนมีลักษณะของอาการคล้ายคนเมา
เขาเรียกว่ายาโปโคดิลนะฮะยานี้เนี่ยมีส่วนประกอบของสารเสพติดหลายประเภท
ขณะที่แก๊งยันหว่างมีสมาชิกแก๊งนี้กว่า สามสิบ คนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบ ปี
แม้ว่าไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ก็ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มอันตภัณฑ์ในพื้นที่นะครับ
หลังจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนพนักงานสอบสวนก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมพฤติการข่มขู่ผู้เสียหายและไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ตั้งแต่ขั้นตอนของการจับกลุ่มก็ไม่ยอมนะครับโวยวายจนไปถึงการพิมพ์ลายนิ้วมือและลงนามในเอกสารการจับกลุ่ม
โดยในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงครับพนักงานสอบสวนจะคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีด้วยครับ